คุณผู้ชมมาดูต่อกันที่ภาพยนตร์เรื่องนี้กันหน่อยนะคะ เร็ว ค่ะ
เร็วนี้กำลังจะเตรียมส่งความสุขให้แฟนชาวไทยได้ติดตามกันช่วงสงกรานต์นี้
กับภาพยนตร์เรื่องวัยอลวน
วัยอลวัน จากฝีมือการกำกับของอดีตพระเอกรุ่นใหญ่อาเอ๋ไพโรธจ้า
แล้วเมื่อคืนมีการจัดงานรอบสื่อมวลชน

ว่าจะเป็นแน็กชาลีจิ๊บปกฉัดนะคะ
มาร่วมงานกันแล้วก็อีกหลายท่านคึกคักเลย
เยอะนะสิบสองเมษายนนี้ค่ะ
ส่วนทางด้านแน็กชาลีนะฮะหนึ่งในนักแสดงนำของเรื่องนี้อัปเดตเกี่ยวกับกรณีที่เจ้าตัวโดนโกง
เอาอีกแล้วสารพัดการโกงจริงที่แน็กเนี่ยโดนมานะฮะ
เห็นว่าทั้งตอนจ้างช่างมาต่อเติมบ้านนะฮะงานจ้างรีวิวรีวิวสุดตัวขนาดนี้เงินก็ไม่ได้ก็มี
แน็กก็ตอบตามสไตล์สายชิลค่ะบอกว่าโกงอะโกงไปไม่ได้คิดจะทวงเงินใครแล้วก็คิดบวกอีกนะ
ใครทำอะไรก็ได้แบบนั้นแหละค่ะแต่ที่หวั่นใจมากกว่าโดนโกงก็เป็นเรื่องของความอาย
เขาอายนะไม่กล้าบอกครอบครัวไปฟังเขาซิว่าเขาอายเรื่องอะไรบ้าง

สำหรับตัวผมแม้แต่เรื่องตามยังขี้เกียจเลยแม้แต่เรื่องตามยังขี้เกียจเลย

พยายามปรับตัวเองแล้วตั้งใจทำงานให้ได้ดีกว่าอะไรอย่างนี้
เรื่องพวกนี้เราโทษใครไม่ได้เลยต้องโทษตัวเราเองเลยนะฮะ
ซึ่งแบบก็คงไม่ต้องแบบคิดอะไรมากถ้าแบบวันไหนเราเป็นคนยังไงมันก็เดี๋ยวเป็นงั้นเองนั่นแหละ
ช่างเหรอโอ้บอกอะไรไม่ได้เออคงมีความสุขดีนะคงมีความสุขดีนะ

อาจจะเป็นช่องโหวให้พวกมิจฉาชีพเข้ามาหาแน็กหรือเปล่า
ตั้งหน้าตั้งตาทำมาหากินตั้งใจรีวิวสุดตัวขนาดนี้

ค่ะเออสงสารเขานะ